บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับ
เปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปขาดลอยเลยนะครับ
ก็ทำให้พวกเขานั้นจ่อที่จะเป็นแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้แล้วนะครับ
ไทยลีกเมื่อวานนะครับบุรีรัมย์จ่าฝูงครับ
เปิดบ้านพบขอนแก่นเกมนัดที่ยี่สิบสี่นะครับ
เริ่มมานาทียี่สิบครับนำก่อนหนึ่งศูนย์เลยครับ
เจ้าถิ่นจากดูบูย่าครับ แต่งบอลแล้วก็ ฮาร์วอลเล่เนี่ยไปเสาไกลสุดสวยเลยนะครับ
แล้วก็นาที สามสิบ ครับ ขอนแก่นตีเสมอก่อน หนึ่งหนึ่ง ครับ
จากอิฟสันเมโล ได้ยิงแบบจ่อๆเลยครับ จังหวะที่ยิงเข้าไปครับ
แต่นาทีสี่สิบห้าบวกแปดครับได้จุดโทษแล้วก็เบนดูบูย่า
ยิงนำเป็น สองหนึ่ง ให้บุรีรัมย์ครับ ครึ่งหลังมาต่อจังหวะ
โขกกดลงพื้นเป็น สาม หนึ่ง ครับ จากดูมูย่า สุดๆเลยครับลูกนี้มือทางจิรวัตรด้วยนะครับ
แล้วก็นาทีแปดสิบสามนะครับท้ายเกมสุภาชัยใจเด็ดครับ
ยกบอลลูกนี้เข้าไปครับทำให้บุรีรัมย์เองก็เอาชนะขอนแก่น สี่หนึ่ง ครับ
มี หกสิบสี่ แต้มจาก ยี่สิบสี่ นัดครับ ทิ้งห่างแบงคอกรองจ่าฝูง
จะเตะวันนี้อยู่ที่สิบห้าแต้มครับโดยบุรีรัมย์เนี่ยนัดหน้าวันที่สี่เมษายน
ถ้าบุกชนะแบงคอกได้จะเป็นแชมป์ไทยลีกทันทีนะครับ
ส่วนขอนแก่นอยู่ที่ สิบเอ็ด ครับ มี ยี่สิบหก แต้ม
ห่างโซนตกชั้นสี่แต้มนะครับ ส่วนทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ร้อนแรงไม่หยุดนะครับเมื่อวานนี้ก็บุกไปชนะประจวบ
หนึ่งศูนย์นะครับประตูชัยของทาง เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยครับ
นาทีที่แปดสิบก็ทำให้เมืองทองนั้นชนะไทยลีกห้านัดติดแล้วนะครับ
ขึ้นมาอยู่ที่ สาม มี สามสิบแปด แต้มจาก ยี่สิบสี่ นัดนะครับ
ส่วนผลอีกสองคู่นะครับ เมื่อวานนี้ลำพูนชนะหนองบัวหนึ่งศูนย์ครับ
แล้วก็นครราชสีมาเอาชนะเชียงรายไปสามประตูต่อหนึ่งครับ
วันนี้ก็มีคู่บิ๊กแมชนะครับสำหรับศึกไทยลีก บี จี อันดับ แปด ครับ
เปิดบ้านพบแบงคอกรองจ่าฝูงเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
บีจีไม่ชนะเลยครับในสามเกมหลัง
ก่อนเกมแมตต์สมิธกุนซือของ บี จี ก็บอกว่าตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเนี่ย
ทางบอร์ดบริหารก็ได้มีเป้าหมายอยู่แล้วครับคือการสร้างทีมเพื่ออนาคตระยะยาวนะครับ
นัดนี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยครับ แล้วจะได้อิรฟานฟานดี้
กลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งแนวรุกก็มีธีรศิลป์แดงดา
กองกลางมีชวัตวิรชาติกับสรัตอยู่เย็นนะครับ ส่วนทางแบงคอกครับ
ชนะต่อเนื่องในเลขสองแปดนัดนะครับแล้วก็ชนะถึงเจ็ด
ก็บอกว่าเปิดเลขสองมาเนี่ยทำผลงานได้ดีจากห้านัดแรกนะครับ
ก็ทำให้ความมั่นใจของทีมนั้นสะดุดนะครับคะแนนตอนนี้เนี่ยห่างจากทีมอันดับสามแล้วก็สี่
แต่ว่ายังไม่ได้การันตีอันดับที่สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเตะเจ็บเนี่ยไม่มีนะครับ
แต่ว่าพิรพัฒน์โนชยากลับมาก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงเกมนี้นะครับส่วนทางมามุดดาฮัดดาติดโทษแบนนะครับ
หลักที่เหลือยังพร้อมลงสนามครับทั้งทางวันเดอร์ลุยสไฮเบตี้เฟอร์นันเดส
ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับแล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
โปรแกรมวันนี้นะครับที่เหลือก็เริ่มจากห้าโมงครึ่งนะครับ
ชมบุรีพบกับราชบุรีนะครับแล้วก็หกโมงเย็นโปรลิสเทโล
พบกับลำปางนะครับหกโมงครึ่งการท่าเรือพบกับสุโขทัยครับ
ของซัปโปโรเดินทางจากญี่ปุ่นครับสู่ไทยแล้วนะครับ
เตรียมจะเข้าแคมป์เก็บตัวกับช้างศึกครับวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ครับ
ก่อนจะเจอกับซีเรียแล้วก็ ยู เอ อี ในเกมอุ่นเครื่อง A Match นะครับ
ตามช่วงของฟีฟ่าเดย์สำหรับเมสซี่เจครับ
ก็ได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเจลีกเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนสุภโชคเอง
ก็เพิ่งจะลงสนามเป็นสำรองครับช่วยซัปโปโรบุกเสมอกัมบะโอซาก้า
สองสอง ในวันเดียวกันนะครับ ส่วนการเดินทางกลับมาของสองนักเตะไทย
เนี่ยก็มีดราม่าเกิดขึ้นซะอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าทางที่สังธิวพลสังกพันธ์เนี่ยล่ามของทางสุประโชคนะครับ
ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมถึงให้ นักเตะของเขาเนี่ย
นั่งสายการบินชั้นประหยัดนะครับไม่ใช่ชั้นธุรกิจนะครับ
ก็ใจความสำคัญในโพสต์เนี่ยก็บอกว่าน้องผมทำไมต้องกลับไทยรอบนี้ด้วย
นอนอาจจะเวลาไม่เยอะก็จริงนะครับญี่ปุ่นกับไทยแต่ก็
ต้องทำให้นักเตะเนี่ยสบายที่สุดในมุมมองของเจ้าตัวนะครับ
อย่างน้อยเนี่ยถ้าอยากได้นักเตะไปช่วยทีมชาติที่สมบูรณ์จริงนะครับ
เดี๋ยวดูกันว่าสองคนนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะเข้ารายงานตัวด้วยนะครับ ครับ
สำหรับการเก็บตัวทีมชาติไทยก็ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับ
ไทยรัฐทีวีนั้นเตรียมถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยสี่เกม
เดือนมีนาคมถึงเมษายนนะครับทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิง
เริ่มจากโดฮาครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ชุดยูยี่สิบสามที่ประเทศกาตาร์หนึ่งเกมนะครับ ยี่สิบสอง มีนาคม
ตั้งแต่เที่ยงคืนสิบนะครับต่อด้วยทีมชาติไทยชุดใหญ่อุ่นเครื่อง
ฟีฟ่าเดย์นะครับที่ ยู อี สองเกม ยี่สิบห้า มีนาคมพบซีเรียนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบแปด มีนาคมพบกับทาง ยู เอ อี คิกออฟเวลาตีหนึ่งนะครับ
สองนัดเข้ารายการตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ฟุตบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ
ที่จังหวัดชลบุรีหนึ่งเกมด้วยกันพบกับทางสิงคโปร์วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
แข่งขันเวลาห้าโมงเย็นก็เข้ารายการตั้งแต่เวลาสี่โมงสี่สิบห้านา